ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูวิถีการหา
ของกินของชาวอีสานครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่คนในพื้นที่
หรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยไม่มีทางทำได้แน่นอนครับ
ส่วนวิธีและวิถีที่ผมพูดถึง
จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
สวัสดีเด้อคุณผู้ชม
วันนี้เราจะพาไปดูวิถีการหาเลี้ยงชีพตามธรรมชาติ

ชาวบ้านเขาจะออกหาอะไรบ้างนั้นไปเบิ่งกันเลย
มาแม่มาเริ่มกันที่ชาวบ้านพากันออกไปเก็บเห็ดป่า

พี่ทั้งพี่นะ พี่นะจุ่มอยู่นี่ พี่อาร์ม จุ่ม

ป๊าติโถแม่ในป่าเนี่ยเต็มไปด้วยเห็ดดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม
ชาวบ้านที่ไปเจอแบบนี้เนี่ยก็ต้องตื่นเต้นเล่นใหญ่เป็นธรรมดาแหละครับ
เพราะที่เห็นอยู่นี้คือเห็ดโคนหรือชาวอีสานเรียกว่าเห็ดปลวก
น้อยคนที่จะเข้าไปเจอเห็ดโคนมากขนาดนี้
นี่ดูดูดูดูดูสิครับคุณผู้ชมมีทั้งดอกเล็กอะดอกใหญ่

ที่ได้เก็บเห็ดโคนกลับบ้านเต็มตะกร้าแน่นแบบนี้
โอ้แบ่งมั่งจี อยากได้จัง
และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิถีในการทำมาหาเลี้ยงชีพในถิ่นอีสานจ้า
คราวนี้ไปดูชาวบ้านออกจับพวกหลังฝนตกกันบ้าง
โอ้ยเป็นตะม่วนแท้เนาะเอ้ยโอ้ยลุยน้ำลุยโคลนชุ่มช่ำกันเลยทีเดียว
ในช่วงหลังจากที่ฝนตกเสร็จใหม่ชาวบ้านกลุ่มนี้ได้ออกมาส่อนฮวก
หรือจับลูกออสของกบอบอบอบกันอย่างคึกคักคลึกคืนเลยทีเดียว
โอ้ยแต่ละคนเนี่ยได้หัวกันเต็มตะกร้าเลยนะ
นอกจากจะได้ฮวกแล้วยังได้กบได้เขียดติดไม้ติดมือกลับไปด้วย
ชาวบ้านยังบอกอีกว่าจะนำฮวกเนี่ยไปทำเมนูเด็ด

บอกเลยว่าเมนูนี้แซ่บอิหลีต้องลองเด้อ
และสุดท้ายจะพาไปดูชาวบ้านออกไล่แยะกันต่อครับ
ส่วนที่สุดวิวที่ก็เอาเผตร

คุณผู้ชมดูเป็นการล่าแย้อย่างชำนาญการเลยทีเดียว
แล้วแย้วิ่งเร็วมากเลยนะ

ชาวบ้านนี่ก็วิ่งไล่แย้กันอย่างเป็นทีมเลยทีเดียวอีกคนเนี่ยวิ่งไล่หลังส่วนอีกคน
แย้ด้วยการขุดรู
แต่ยังมีอีกหนึ่งวิธีที่จะได้แย้มา
นั่นก็คือใช้บ่วงเชือก

ออกมาซะดีนะจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะ
เรื่องการหาเลี้ยงชีพตามธรรมชาติแบบวิถีอีสาน
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคุณผู้ชม
โอ้โหสุดยอดเลยนะ

แยะเลยหลากหลายอาหารพื้นถิ่นเนอะ
กว่าจะได้แย้แทบแย่เลย
วันหลังให้เขาไปอยู่กับพี่รัฐาไหม
ไปไหม เพราะคุณตุ๊กแกคุณก็จับมาแล้วนี่
จับได้ทุกอย่างเลย สักวันผมจะส่งคุณไปจับงูเหลือม

ขอบคุณคุณจูด้งมาก โอกาส ครับ
ขอบคุณจูด้งฮะ